สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากเด็กโคโดโม

จะพามาพบกับพาสต้าสีฟรุ้งฟริ้งกิ่งกล่องแก้วงานนี้
ดูเหมือนว่าเมนูของเราจะพร้อมแล้ว
เดี๋ยวส่งไม้ต่อให้เฮียน็อตแล้วกันค่ะ
เรามีมาด้วยกันสามเมนูด้วยกันมีเมนูอะไรบ้างครับ
มีความรักก็เลยอยากให้ทุกอย่างเป็นสีชมพู ไม่ค่ะ โอเคเราเริ่มชิมก่อนดีกว่านะครับเราจะเริ่มจากที่ตัว

ขั้นตอนวิธีการทำนี่เป็นยังไงครับผม คาโบนาร่า

ครีมค่ะ แล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนมีไข่เป็น poached egg อะค่ะ แยกออกมา แล้วก็เป็นผัดกับเบคอน อันนี้จะเป็นเมนูที่แบบค่อนข้าง

ยมแล้วก็จะมีแบบเหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะชอบเมนูนี้เพราะ ว่าทานง่ายอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ อืม อ่า โอเค เพราะว่าจริงๆแล้วคาโบนาร่าเป็นเมนูพาสต้าที่ยอดนิยมระดับโลกเลยนะ ตัวเส้นที่มีสีก็จริงแต่ว่า ใช่ค่ะ
มันไม่ได้มีรสชาติอะไรนะก็คือ ไม่มีกลิ่น บีทรูทจะไม่มีกลิ่น
มีรสอะไรแค่ให้สีสันที่สวยงามเท่านั้นเองนะครับ เป็นคาโบนาร่าที่
มีรสชาติจัดจ้านใช้ได้เพราะว่าปกติถ้าทำคาโบนาร่าปกติมันจะแค่มันมัน ใช่ไหมแต่อันนี้มันมีแบบมี ค่ะ
เค็มมานิดนึงเพื่อช่วยแบบลดอาการเลี่ยนลงหน่อย อืมมาถึงเมนูชามต่อไปนี่เลยลาเวอรี่ ผัดกับซอสอะไรเอ่ย ใช่ใส่ชีสอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ เออจะเป็นกระทิงซอสค่ะเป็นมะเขือเทศกับครีม ใช่ รสชาติมันก็จะเป็นแบบเหมือนไม่เลี่ยนมันจะแบบออกเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วก็จะเป็นไส้ อื ม
ผักขมเอ่อแล้วก็แซลมอนสับค่ะ อ่าข้างในเป็นผักขมกับแซลมอนสับอยู่ในลาวิ

ในเรื่องของมะเขือเทศแล้วก็มีความหอมของพาสลีย์ที่โรย โรยพาสลีย์อยู่ข้างหน้า แล้วก็มีผักขมอยู่ข้างในรวมถึงกับ ใช่ค่ะโรยพาสลีย์
สับด้วย นะครับผมรสชาติก็ถือว่าโอเคมาถึงจานนี้พระเอกของเราอันนี้ คือเมนูที่ชื่อว่าอีกที Cry Me a River เหรอ ร้องร้องไห้เลยนะ Cry ใช่ค่ะค่ะ Cry Me a River ค่ะ ใช่ค่ะ ร้องไห้เลยค่ะเพราะว่าเหมือนมันเป็นเมนูที่เพจ
เราก็เลยแบบตั้งชื่อล้อไปกับมันว่าแบบว่าเผ็ดจนน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แต่ดูจากภายนอกมันเราก็ไม่ค่อยเห็นพริกเท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะ ใส่พริกลงไป แต่มันใส่พริกลงไปใช่ไหม
มันก็เผ็ดสำหรับคนไม่กินเผ็ดนะคะ อ๋อโอเค ใช่เขาตอบถูกเขาไม่ได้ตอบผิดถูกต้อง
ในนี้มันใส่อะไรบ้างครับเนี่ย ก็จะมีเป็นแบบผัดพริกกระเทียมแล้วก็เป็น caper แล้วก็เป็นมะกอก
ก็มีพริกแห้งข้างบน พริกแห้งข้างบนนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
แล้วทำไมมันต้องกินคู่กับกุ้งย่างอะ โอเคจบ มันอร่อยไงคะ
มันมีความเผ็ดผสมกับความเค็มและเปรี้ยวของมะกอกด้วย
เป็นมะกอกดองนะครับค่ะอ๋อต้องกินคู่กับกุ้งใช่ค่ะนิดนึงอ่าถ้ากินคู่
คนที่ชอบกินเผ็ดน่าจะชอบจริงจริง

ถือว่าเป็นอาหารที่รสชาติน่าจะถูกปากใครหลาย

เลยนะค่ะนอกจากเมนูเหล่านี้ก็ยังมี

ถึงเครื่องดื่มแล้วก็ขนมด้วยใช่ค่ะก็พร้อมที่จะเสิร์ฟทุกทุกคนเลย

โอเคค่ะแบบเหมือนมันค่อนข้าง
แปลกในย่านนี้ หมายถึงว่ามันไม่ควรจะมาอยู่ตรงนี้
แล้วก็ เออมันไม่ได้อยู่ในสุขุมวิทหรือว่าในที่ที่แบบคนจะเดินผ่าน
แต่ถามว่าจริงตรงนี้มันก็ใจกลางเมืองเหมือนกันนะพระรามสี่เนี่ยถูกป่ะ
ใช่ใจกลางเมืองแต่ว่ามันไม่ได้มีห้างหรือแบบมีร้านอื่นๆอยู่ข้างๆที่มันแบบว่าดึงให้คนมา
แต่ว่าเหมือนมันใช้กระแสปากต่อปากค่ะ แล้วก็มันจะเหมาะสำหรับจัดงานอย่างวันเกิดหรือว่า hen night อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็จะค่อนข้างมาที่นี่เยอะแล้วเขาก็จะแบบเหมือนชวนเพื่อนของเขามาอีกทีประมาณนี้ก็ค่อนข้างโอเค
แล้วก็ลูกค้าจะมีหลายกลุ่มค่ะ มีตั้งแต่เด็กไปจนถึงแบบผู้ใหญ่
มีหลากหลายมากมากเลย ตอนเปิดแรกไม่กลัวเหรอว่าโอ้โหเราเอาร้านเรียกว่าเป็นร้านที่สุดชิคเลยนะ หลากหลายค่ะ
เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าบุกเบิกร้านชิคของย่านพระรามสี่แห่งนี้แล้วมันจะอยู่ไม่ได้อะไม่ กลัวมาก
กลัวมากค่ะ จนถึงไม่กล้าเปิดร้าน จริงๆร้านเสร็จสักพักแล้วแต่ไม่กล้าเปิด
แต่ว่าสุดท้ายก็ก็เปิดแล้วก็ โชคดีว่ามันอยู่ในช่วงที่แบบเออกระแสโซเชียลมันแบบ
ก็เลยกลายเป็นที่ใหม่นะที่คนจะต้องมาเพื่อมาสัมผัสกับบรรยากาศสุดชิคแห่งเอมบี้แห่งนี้นะครับผม
กับการเรียนสถาปัตยกรรมมันออกแบบร้านอาหารได้แต่มันไม่น่าจะมาทำธุรกิจร้านอาหารนะ
ควรจะไปทำสถาปัตย์อะมันมีความยากง่ายยังไงกับการบริหารร้านอาหาร
ยากมากค่ะ ก็จริงๆสถาปัตย์มันเหมือนทำให้เราเป็นคนอดทน
แล้วก็คิดอะไรค่อนข้างเป็นระบบระบบมากใช่

ใช่ประมาณนั้นค่ะ มันก็เลยทำให้เราค่อนข้างถึกพอสมควรในการทำ
มันไม่ได้เป็นแบบว่าอาหารอร่อยร้านสวยแล้วคนจะมามันมีปัญหาเรื่องคน
เรื่อง สตาฟในร้านใช่ใช่ที่เราแบบไม่เคยเจอ
เพราะว่าก็ไม่ได้เคยทำงานกับคนหลายแบบอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอมาทำร้านนี้มันก็กลายเป็นว่าต้องใจเย็นค่อยๆพูดมีวิธีการคุยกับคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็ดีนะครับผมเอาล่ะเปิดมาสองปีแล้ว
ใครที่ยังไม่เคยผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับผมร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่พระรามสี่ค่ะ ตรงข้ามโรงงานยาสูบ
ตรงข้ามโรงงานยาสูบอ่าไม่ได้ติดถนนเนอะ
ไม่ติดถนนค่ะ ปากซอยจะมีกสิกรสาขาคลองเตยค่ะ
กสิกรสาขาคลองเตยเห็นทันทีก็เลี้ยวเข้ามาเลย
ใช่ค่ะ หรือว่าถ้ามารถไฟใต้ดินได้ค่ะ เข้ามาเลยนะ

สะดวกเหมือนกันนะเนี่ยร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดวันอังคารถึงวันเสาร์นะคะ

จะเป็นเอ่อขายเป็น brunch วันอาทิตย์

อ๋อเปิดอังคารถึงอาทิตย์นะ

มอบสิทธิพิเศษให้กับแฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องมาอิ่มอร่อยกับเมนู
กันด้วยนะคะ ง่ายนิดเดียว หลังดูรายการจบแล้ว

ย้ำอีกครั้งนะคะว่าสิทธิพิเศษนี้
ใช้ได้เฉพาะกับเมนูเส้นในวันเสาร์ที่เจ็ดกรกฎาคม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เท่านั้น

เพราะว่าเรายังมีส่วนลดพิเศษมอบให้อีก
สำหรับแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
เพียงเข้าไปที่ เฟซบุ๊ค เล่าเส้นเป็นเรื่อง

ราวิโรวีแซลมอน pink sauce
จานไหนเป็นเมนูเส้นที่คุณชื่นชอบที่สุด

เหตุผลใครถูกใจทีมงานเล่าเส้นเป็นเรื่องมากที่สุด

ร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม

ถึงวันพุธที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม

ที่ สิบสาม กรกฎาคม พศ
พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ เอาเป็นว่า

องว่าไม่พลาดแน่ๆ จากสามเมนู

ที่นี่ทั้งนุ่มทั้งอึมจนต้องติดแฮช

เปล่านะ สวัสดีครับพี่จัน

หน้าหมูอึม อ่าก็ เมื่อสิบแปด

ของสมัยนั้นค่ะ อ่าแล้วก็เลยมีเนื้อมีหนัง
มีเนื้อมีหนังแล้วก็เลยหมูที่

ชิ้นใหญ่ค่ะก็เลยใช้คำว่าหมูอึมมา
ตั้งแต่แรกเลยใครเป็นคนคิด มันก็ดูติดถูกติดคิดเอง

ใช้คำนี้ค่ะ ครับผมแล้วโย่งคือใครทำไมใช้เป็นเจ้าของร้าน ชื่อคุณ
พ่อค่ะ อ๋อจริงจริงแล้วจุดเริ่มต้นจาก
พ่อ คุณพ่อไปเอาสูตรราดหน้ามาจากไหน ใช่ จากเพื่อนค่ะ

ดัดแปลงสูตรอีกทีนึง

ตอบรับ ลูกค้าก็เพิ่ม

หมูนะ ค่ะหมูที่ร้านจะนุ่มค่ะ

ได้รู้ที่มาของชื่อ